เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระคุณภาคภูมิฟังแล้วน่าใจหาย
พระอาจารย์ปูค่ะรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าสุวัฒนารามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
พระอาจารย์ปูคนในพื้นที่นับถือมากเป็นพระนักพัฒนา

แล้วคนในพื้นที่คือเลื่อมใสมากปรากฏว่าพระอาจารย์ปูถูกแจ้งข้อหา
กระทำอนาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศ
ทั้งสามเณรและเด็กวัดที่อยู่ในวัดเสียหายเนี่ยสิบกว่าราย
กว่ารายค่ะสิบกว่าคนใช่ค่ะแล้วก็คือถูกออกไม้จับนะคะแล้วก็วันนี้เจ้าหน้า

ก็บุกเข้าไปรวบตัวถึงวัดเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่รวบตัวรักษาการเจ้าอาวาส
วัดป่าสุวัฒนารามที่สมุทรสาครกันหน่อยพระอาจารย์ปูเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะเอาหมายจับให้ดู แล้วก็รวบตัวเลยนะคะ ครับ
เบื้องต้นคร่าวคาดว่ามีผู้เสียหายเป็นเด็กวัดนะสิบราย
แล้วก็สามเณรในวัดสิบเก้ารูป นี่ค่ะ โอ้โห

แล้ววิธีการล่วงละเมิดนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังละ
ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูโอ้โหจับมัดมือมัดเท้ามัดกับเก้าอี้
ละเมิดทางทวันหนักบังคับให้เขามีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วนั่งดูช่วยตัวเองไปด้วยอะไรแบบนี้
นี่จับเปลี่ยนชุดแล้วดำเนินคดีเรียบร้อย
ตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์หรือปคมนะคะ
นำโดยพลตำรวจรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และพลตำรวจรีวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บังคับการปคมไปจับ
นะคะ นายศักดิ์สิทธิ์สนบ้านแพ้วหรือพระครูสังครักษ์ศักดิ์สิทธิ์กิตติโก
ชาวบ้านเรียกกันว่าพระอาจารย์ปูหรือหลวงลุงค่ะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าสุวัฒนาราม
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร นี่พาเข้าไปตรวจค้นในกุฏิ
แล้วคุณภาคภูมิไปในกุฏิเนี่ยนะหลักฐานเพียบเลยนะ มีอะไรฮะ
โอ้โห มีถุงยางอนามัยใช้แล้ว ถูกต้อง เฮ้ยนี่ในวัดนะ อ่า
มีกระดาษทิชชู่มีรอยคล้ายกับเปื้อนเลือดอยู่จำนวนนึงนะคะ
อ่ามีโทรศัพท์มือถือของสามเณรยี่สิบห้าเครื่องอะ
คือเหมือนกับว่าพระอาจารย์ปูยึดโทรศัพท์มือถือของสามเณรที่อยู่ในวัด
จะได้ไม่โทรให้เล่าใครไม่บอกใครไม่ฟ้องพ่อฟ้องแม่
คือยึดเอาไว้เลยไงแล้วก็อนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ
สามเณรอะแล้วยึดโทรศัพท์ไว้อะโทรศัพท์ของกลางเต็มเลยนะคะ
กุฏิเลยนะคะมีคอมพิวเตอร์มีผ่าปูที่นอน
มีหลักฐานเยอะมากค่ะตรวจค้นในวัดตรวจค้นในกุฏิ
นายศักดิ์สิทธิ์หรืออดีตพระอาจารย์ปูเนี่ยนะคะหน้าเนี่ยถอดสีเลย
คือยอมรับว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยสมเนรที่อยู่ในวัดออกมานะฮะ
จะเห็นว่ามีหลายรูป หลายรูปค่ะนับสิบเลยค่ะ

อยากชี้แจงอะไรไหมคะทำไมมีข้อกล่าวหาค่ะ อ๋อยังครับยัง
เราไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่า ปัญหามันมีหลาย ๆ อย่าง
ส่วนหนึ่งมันมีปัญหาทั้ง รอบนอก แต่ขอไปพูดในชั้นศาลดีกว่า
แต่ตัวท่านยืนยันไหมคะว่าท่านได้กระทำสามเณรจริงหรือไม่จริงคะ
ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกระทำจริงหรือไม่จริง
ตอบว่าได้เลยว่าไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ทำจริง
ปฏิเสธครับ ปฏิเสธข้อกล่าวหากับทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วด้วย มันเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ในในสิ่งที่ หลายอย่างที่เกิดขึ้น
แล้วก็ส่วนหนึ่งอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า
อาจารย์ทำงาน สร้างวัดมา

แสดงว่าท่านจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนถูกท่านท่านถูกกันแกล้งเหรอคะ

คือปฏิเสธหมดเลย แต่ในกุฏิเจ้าหน้าที่บอกว่ามีหลายอย่างมากที่เป็นหลักฐานสำคัญ
ยกตัวอย่างง่ายเลยนะ มีถุงยางอนามัยใช้แล้วไว้ในกุฏิได้ยังไง
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เค้นไปเค้นมาสุดท้ายรับสารภาพ
แต่อ้างว่าก็ล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุสิบสี่ปีแค่คนเดียว
ซึ่งคนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามีหลักฐานที่ค่อนข้างชัด
ผู้บังคับการปคมก็เลยบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชัดมากคุณผู้ชม
คือมีรูปภาพค่ะสามเณรที่เขาถูกล่วงละเมิดเนี่ยค่ะ
แอบถ่ายเอาไว้ครับและสามเณรส่งให้ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็ไปร้องทุกข์ที่ปคม.
ปคมก็เลยเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เข้าไปรวบตัวรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะ
ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยควบคุมการใช้เครื่องมือสื่อสารของสามเณรและเด็กในวัด
พอสมควรจะมีการตรวจสอบทุกครั้งว่ามีการพูดคุยอะไรมีภาพถ่ายอะไรอะไรจะตรวจสอบทุกวันเหมือนกัน
จากข้อมูลนะครับก็เลยค่อนข้างจะได้ข้อมูลลำบากจนอันนี้จนเด็กทนไม่ไหว
สามเณรทนไม่ไหวก็เลยแอบถ่ายแล้วก็ส่งภาพมาให้จนประกบเป็นหลักฐานนะครับ
คือทั้งสามเณรและเด็กวัดที่เขาทนไม่ไหวเนี่ยนะ
เขาก็พยายามจะบอกชาวบ้านพยายามจะบอกคนในพื้นที่แต่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเชื่อ
เพราะว่าเขาเลื่อมใสในอดีตพระอาจารย์ปูรูปนี้เลื่อมใสมาก
สามเณรบางรูปอะหนีออกไปจากวัดนะ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับเข้ามาเพราะไม่มีใครเชื่อว่าเออถูกล่วงละเมิดอะไรแบบเนี้ย
บอกพ่อบอกแม่ก็ไม่เชื่อพ่อกับแม่จับกลับมาส่งวัดด้วยซ้ำอยู่ที่วัดก็บอกอะไรไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ถูกยึด
ถูกต้องเนี่ยคือปัญหา เพราะว่านายคนนี้ใช้วิธีแบบนี้ คุณผู้ชมคะกุฏิของสามเณรที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวทำเป็นกราฟิกให้ดูเป็นอาคารสองชั้นอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าวัดป่าสุวัฒนาราม
คนในวัดรู้กันดีว่าเป็นที่จำวัดของสามเณรที่มาบวชเรียนช่วงปิดภาคเรียนนะคะเด็กวัดก็อยู่ที่นี่ด้วย
ในกุฏิจะมีสามห้อง ใช้ตู้เหล็กขนาดใหญ่กั้นเอาไว้ค่ะเป็นสถานที่จำวัดสำหรับสามเณรในลักษณะนอนเรียงกันสิบเก้าคนนะคะ อายุระหว่างสี่ขวบ ถึงสิบเก้าปี
คุณผู้ชมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อะ จนถึงปัจจุบันตอนนี้อะสามเณรบางรูปในวัดถูกล่วงละเมิดถูกอนาจารสองปีกว่านะคะ ครับ
อืม หนึ่งในเหยื่อที่เป็นสามเณรบอกว่า เขาถูกนายศักดิ์สิทธิ์หรืออดีตพระอาจารย์ปูเนี่ยกระทำอนาจารแบบวิปริตด้วยนะคะ
ครับ มัดมือมัดแขนแล้วก็ร่วมเพศทางทวันหนัก
บางครั้งให้สามเณรร่วมเพศด้วยกันเอง แล้ว อดีตพระอาจารย์ปูรูปเนี้ย
นั่งดู บางครั้งชวนคนนอกค่ะ อืม
คนนอกวัดอะให้มาร่วมเพศกับสามเณร
แล้วตัวเองก็นั่งดู โอ้นี่หนักเลยนะเนี่ยคนนี้
แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองไปด้วยดูไปด้วย อืม
แล้วเก็บมือถือของสามเณรเด็กวัดเก็บไว้หมดเลยอะ
ที่ไปเจอในกุฏิที่เป็นของกลางยี่สิบห้าเครื่องอะค่ะ ครับ
ไม่ให้ติดต่อสื่อสารกับคนภายนอกเลยไปบอกคนข้างนอกเขาก็ไม่เชื่อ
บอกใครก็โทรไม่ได้ไม่มีโทรศัพท์ ถ้าใครไม่ทำตาม
ถ้าใครพยายามจะไปฟ้องผู้ปกครองหรือว่าไปบอกคนอื่นถูกลงโทษด้วยนะคะ
เอาหวายเขี้ยนเลยอะ จนทนไม่ไหวค่ะมีสามเณร อืม
รูปหนึ่งเขาซ่อนมือถือเอาไว้แล้วก็แอบถ่ายพฤติกรรมของอดีตพระอาจารย์ปู
แล้วก็ส่งให้ครอบครัวเรื่องก็เลยไปถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย
แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปที่ปคม ปคมก็เลยเข้ามารวบตัว
มีการบอกตำรวจรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับแล้วก็ไปรวบตัวได้เช้าวันนี้นะคะ
โอ้โห ทีนี้ค่ะหลังจากจับกลุ่มเนี่ยนะคะ ครับ
คณะสงฆ์ศิษยานุสิตมาที่วัดกันเยอะมากอืม
ทุกคนบอกตกใจ ไม่เชื่อเลย ว่านายศักดิ์สิทธิ์หรืออดีตพระอาจารย์ปู
จะมีพฤติกรรมแบบนี้ บางคนถึงกับสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
ครับคนที่เขาเลื่อมใสสัทธาเนี่ยสาบานว่าท่านเป็นนักพัฒนาอืม
ท่านไม่ได้ทำอะไรแบบนี้แน่แน่คือไม่เชื่อ ครับ
ในพื้นที่นี้นะคะคือ ชาวบ้านเนี่ยเขามาทำบุญกันเยอะ
เขาก็เลื่อมใสค่อนข้างเยอะเพราะว่าอดีตพระอาจารย์ปูบวชมานานอะ
เพราะว่าลูกบวชเรียนที่วัดนี้สามปีกว่าแล้วลูกเคยหนีออกจากวัด
แต่ไม่ยอมบอกผู้ปกครองไงว่าหนีออกมาทำไม
บอกแม่แค่ว่าเบื่อแม่เลยบอกโอ้โหใจหายเลยอะ
ไม่รู้ว่าลูกตัวเองโดนอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
มีแต่บอกว่าอยากศึก มีแต่พูดว่าอยากศึกอย่างนั้นนะคะ
อยากสึกอย่างเดียวไม่ได้บอกอะไรเลย

เราก็เสียใจเราก็บอกลูกว่าเออแม่ไปอยู่กับแม่เนรก็ไม่มีอนาคต
แม่ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปพ่อก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
เราไม่มีอะไรหลักฐานให้ลูกมั่นคงให้ลูกอะค่ะ
ตอนนี้เรากังวลไหมว่าลูกเราจะเป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดน
ก็กังวลนะคะเครียดมากเลยก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่บอกลูกเนี่ยเคยบอกว่าอยากศึกอยากศึกกี่ครั้ง
บอกล่าสุดก็คือเนรก็หนีจากวัดไปอะค่ะ
หนีไปอยู่กับย่าที่สมุทรประการ
แต่ไม่รู้ว่าไปวันเดียวเนรบอกว่าแค่แบบเบื่อ
เบื่อแล้วก็เลยหนีไปหาญาติที่สมุทรประการวันหนึ่งค่ะ

กลับมาที่นี่เหมือนเดิมไม่เหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เท่าที่รู้จักมานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เฉพาะตัวฉัน

เป็นขอให้ปรากฏไปเถอะ
ก็ดีก็นับถือท่านมาก แล้วปกตินี่คือคือคือสามเณรเนี่ยเคยไปที่กุฏิเจ้าอาวาสไหม ไม่ไม่ทราบค่ะเพราะฉันไม่ได้คุกคีในนี้มีงานทีก็มามา
คือชาวบ้านเขาก็เลื่อมใสสัทธาในมุมของเขา
แต่เจ้าหน้าที่ก็มีหลักฐานชัดนะคะคุณผู้ชม
และจำนวนเหยื่อที่ถูกอนาจารย์ณตอนนี้นะคะ
เด็กวัดเนี่ยสิบคนนะคะสามเณรสิบเก้ารูป
และคุณผู้ชมค่ะน่าใจหายจริงอายุน้อยที่สุดคือสี่ขวบ
ครับ สี่ขวบตกเป็นเหยื่อเนี่ยค่ะ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เลยมาช่วยเหลือ
ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะนายศักดิ์สิทธิ์คนนี้
เป็นอดีตพระอาจารย์ปูชาวบ้านเรียกกันหลวงลุงหลวงลุงเนี่ย
มายี่สิบปีเคยเป็นพระลูกวัดอยู่ที่วัดชัยมงคล
แล้วก็ได้รับคำสั่งให้มาดูแลวัดป่าสุวัฒนารามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่า
ท่านเป็นนักพัฒนาชาวบ้านเลื่อมใสสัทธา
แต่ต้องบอกเลยว่าถูกร้องเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแต่ตอนนั้นอาจจะไม่มีหลักฐานอะไรมาก
เบื้องต้นนะคะถูกแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากผู้เยาว์ข่มขืนใจใช้กำลังประทุษร้าย
หน่วงเหนียวกักขังรวมห้าข้อหาค่ะตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่ามีการกระทำความผิดอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าเช่นเรื่องของการใช้สารเสพติด
หรือว่ามีการทำร้ายร่างกายสามเณรหรือว่าเด็กวัดภายในวัดด้วยไหม
หลักฐานมันเยอะนะฮะคือโดยเฉพาะหลักฐานคลิปวิดีโอภาพถ่ายต่าง
เด็กเขาถ่ายได้แล้วไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เนี่ยไปบอกเจ้าหน้าที่เนี่ย